ต่อกันที่เรื่องของไอเดียดีในการประกอบอาชีพนะคะ
ปกติแล้วถ้าเรารู้จักคำว่าข้าวหลามจะอยู่ในกระบอกไม้ไผ่

แต่ว่าที่นี่นะคะที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
ข้าวหลามอยู่ในลูกมะพร้าวน้ำหอมนะคะ
ซึ่งคนที่คิดไอเดียนี้บอกว่าสร้างรายได้กว่า สี่พัน บาทค่ะ

นายตันติกรสุคุ้มนะคะเป็นชาวบ้านบ่อฉลกอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อายุไม่มาก ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะคะ

ภาพที่เห็นตอนนี้ก็คือคนในครอบครัวช่วยกันปอกมะพร้าว
ก่อนที่จะเจาะส่วนหัวเก็บน้ำมะพร้าวไว้
และขูดเนื้อภายในให้เหลืออยู่ที่ก้นเท่านั้น

จากนั้นใส่ข้าวเหนียวที่หมักแล้วลงไป
แล้วเอาไปอบในเตาอบนะคะจนได้ข้าวหลามในมะพร้าวอ่อน

คุณตันติกรบอกว่าเดิมเคยทำงานเป็นพนักงานในคลังน้ำมัน
แต่ว่าลาออกออกมาทำธุรกิจที่บ้าน
ซึ่งจริงแล้วธุรกิจก็คือทำข้าวหลามอยู่แล้วนะคะ
ตั้งแต่รุ่นคุณทวดก่อนหน้านี้จะใส่ในกระบอกไม้ไผ่
แต่ว่าช่วงหลังกระบอกไม้ไผ่นี่หายากมากเลยนะคะ
เลยคิดว่าลองไหมเอามะพร้าวน้ำหอมมาทำเป็นข้าวหลาม
ซึ่งช่วงแรกเผากับถ่านไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
อันนี้ไม่มีหน้าร้านนะคะขายลูกละหกสิบบาท
ต้องสั่งจองล่วงหน้าสองวันค่ะ
ลูกค้าได้ทานผลตอบรับดีมากบอกว่าหอมอร่อยนะคะครับ

ไม่มีหน้าร้าน ไม่พอให้คนอื่นแล้วนะ
และที่สำคัญนะคะต้องรีบออเดอร์
เพราะว่าหลักเขาส่งที่เกาะสมุย

ไอเดียดีจริงนะคะและต้องหอมมากแน่เลย